กรสินมีคนไปเจอร่างของผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
เอาไว้ข้างทางลักษณะคือเธอกอดเข่าอยู่
แล้วถูกเชือกพันหลายทบด้วยกัน

มัดตั้งแต่หัวแขนมือลงไปถึงเท้าเลย
เหมือนคนทำพยายามทำให้ศพเนี่ยเหลือแบบเล็กที่สุด
ง่ายต่อการขนย้ายเอาไปทิ้งลักษณะคือศีรษะเนี่ยปักอยู่ที่ดิน

คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันแล้ว
แล้วก็มียกทรงเพียงตัวเดียวเสื้อผ้าไม่มี
คนในพื้นที่เขาบอกว่ามันไม่มีการแจ้งคนหาย
แล้วคาดกันว่าน่าจะเป็นสาวลาว
ที่ถูกฆ่าจากที่อื่นแล้วนำศพมาทิ้งไว้ที่นี่
สิ่งเดียวที่มีร่องรอยคือ
รอยของรถจักรยานยนต์เท่านั้น

สำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนสายนาไคล้มุกดาหาร
บริเวณบ้านขุมขี้ยางตำบลกุฎว่าอำเภอกุชินาราย

หลังมีชาวบ้านแจ้งว่าพบศพอยู่ในพงหญ้า
ห่างจากถนนประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร
ห่อด้วยผ้าปูที่นอนลายการ์ตูน
สภาพศพขึ้นอืดทรงกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้ง

แต่เนื่องจากเสียชีวิตมาแล้วหลายวัน
ทำให้มองเห็นร่างของหญิงสาว
ลักษณะหัวปักดินงอเข่า
เพราะมีเชือกไนร่อนมัดล่างเอาไว้
อีกทั้งสภาพศพไม่สวมเสื้อ

เจ้าหน้าที่ได้ทำการฉีดฆ่าเชื้อก่อนเข้าตรวจสอบ
พอแก่ศพออกมาผู้ตายเป็นหญิง
อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี

และที่เท้ามีผ้าสีชมพูคลุมเอาไว้
เชือกไนลอนเส้นเดียวกันมัดตั้งแต่ศีรษะ

แล้วเอาผ้าคลุมที่นอนห่อศพอีกที

สันนิษฐานว่าเป็นการฆาตกรรม
และคนร้ายพยายามทำให้ศพมีขนาดเล็กที่สุด
เพื่อสะดวกในการขนย้าย
นายพานุพงศ์พลคีรีอายุ ยี่สิบสาม ปี

ก่อนที่จะพบศพนั้นเริ่มจากได้กลิ่นเหม็นเน่า
คล้ายกับสิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้ว
จึงได้จอดรถซาเล้งตรงบริเวณแยกทางเข้าหมู่บ้าน
เพื่อลงมาดูให้แน่ใจว่าเป็นกลิ่นอะไรกันแน่

ก็มั่นใจว่าเป็นศพของมนุษย์
พอหันกลับไปดูอีกรอบก็ยิ่งมั่นใจกว่าเดิม
เพราะเห็นร่างของคนถูกมัดด้วยเชือกไนลอน
และศพขึ้นอืดจนส่งกลิ่นเหม็น
ได้กลิ่นแล้วก็คุยคุยกับแฟนว่า

แล้วก็เลยตามกลิ่นไปก็ไปเจอ
เห็นเป็นผ้าผ้าห่ออย่างดีอะ

ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองตำบลกุฎว่า

ได้ตั้งข้อสังเกตว่าศพสาวนิรนามรายนี้

เพราะในอดีตที่ผ่านมาในพื้นที่ตำบลกุฎว่า
เคยมีฆ่าสาวลาวแล้วทิ้งอำพางศพ

ครั้งแรกย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีที่แล้ว
พบศพสาวลาวถูกฆ่าบริเวณเนินขึ้นเขา

ส่วนครั้งที่สองเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว
ก็เป็นสาวลาวถูกฆ่าแล้วเอาศพมาทิ้งไว้
ในป่าชุมชนบ้านกุฎว่า
โดยสาวลาวทั้งสองรายที่ถูกฆ่าอำพรางนั้น

ที่สำคัญทั้งสองคดีสามารถจับคนร้ายได้

อาจจะเป็นสาวชาวลาวถูกฆ่าอำพลาง

อยู่บ้านของเรายังไม่มีใครแกล้งหาย
ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นคนมาจากทางอื่น

ด้านพันธ์ตำรวจเอกบัณฑิตสิงหประชา

จังหวัดกาลสินเปิดเผยว่าหลังจากเกิดเหตุจนถึงตอนนี้
ยังไม่ทราบเลยว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
เพราะจากการตรวจสอบยังไม่พบเอกสารระบุตัวตน
แต่ยืนยันเป็นการฆาตกรรมอย่างแน่นอน
เบื้องต้นได้ส่งร่างผู้เสียชีวิตไปสนสูตร
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป
ทศวรรษอินพุกถ่ายภาพจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน